ก็เดี๋ยวก็คลกแล้วก็สากใบ้กบเสียงไทยจริง
Come on come on baby ครกและสากทำนายกัน ให้ คุณไม่น่าแปลง เพลงเขาเลย โอ๊ยก็เนี่ยก็ครกแล้วก็สากมาเสี่ยงทายจริงๆ เออเป็นพิธีเสี่ยงครกเสี่ยงสากของชาวบ้านเกิ้งเทศบาลบ้านไผ่ขอนแก่นนะคะ
นี่แหละเป็นส่วนหนึ่งของงานนี้กิจกรรมนี้นะคะ
คึกคักสนุกสนานเลอะดินเลอะโครนกันไปหมดเลย

ยังเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังคืองานนี้เนี่ยนะเห็นไหมคะ
คุณระเบียบรัฐพงพาณิชย์นายกสมาคมเสริมสร้างครอบครัวให้อบอุ่นและเป็นสุข
นำขบวนความสนุกมาร่วมพิธีนี้ด้วยนะคะ

สืบทอดกันมาในช่วงสงกรานเพื่อทำนายฟ้าฝนและความอุดมสมบูรณ์ของน้ำท่าอาพรนี่แหละ
ปีนี้พิธีกรรมปีนี้ก็จะเริ่มด้วยการนำหนุ่มสาววัยบริสุทธิ์นะ
มาเสี่ยงทายด้วยอุปกรณ์ในครัวเรือน

ทางด้านของผู้ชายก็คือสากนั่นเองนะคะ
จากนั้นเนี่ยก็จะนำไปแห่ครกแห่สากนะคะ
แล้วก็ให้ผู้ชายผู้หญิงเนี่ยชักเกยอร์

ทำนายว่าถ้าฝ่ายชายชนะหมายถึงว่าฝนฟ้าจะตกต้องตามฤดูกาล
แต่ถ้าฝ่ายหญิงชนะน้ำท่าจะดี
ปรากฏว่า คุ้น
เสียบรัฐไงมานำขบวนมาเองเลย

นะ จะไปเชียร์ผู้หญิงทำไมล่ะ
ปรากฏว่าผู้หญิงชนะค่ะ คุณปรบมืเห็นไหมล่ะ เย้

น้ำท่าก็จะดีฝนฟ้าก็จะตกต้องตามฤดูกาล

ผู้หญิงยุคนี้ผู้หญิงเป็นใหญ่คุณชนะฟังเอาไว้
ผู้หญิงเป็นใหญ่ใหญ่ขนาดที่เท่าครกอะคุณ
ผู้ชายนี่แค่สากนะ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดีนะ

ถ้าเป็นฝ่ายหญิงเขาชนะเนี่ยใช่ไหม

ป่าไม้มันก็ต้องอุดมสมบูรณ์สิ่งแวดล้อมก็ต้องดี
ผู้หญิงนี่จริงเขาไปเปรียบ

อย่างเช่นเอาไปตั้งชื่อพายุ
ชื่อพายุเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นชื่อผู้หญิง
เหตุผลเพราะว่าผู้หญิงในอารมณ์แปรปวน

ไม่จริงหรอกคุณคิดไปเอง

แต่ผู้หญิงเนี่ยยิ่งใหญ่แค่ไหน
แม่น้ำอย่างนี้แม่ครัวอย่างนี้แม่ทัพอย่างนี้

วันนี้คุณต้องยอมผู้หญิงมีสอง ต้องยอมผู้หญิงนะ